พระกับสามเณรท่านทำวัดอยู่ตรงนั้นด้วยนะ
เป็นนาทีชีวิตเหมือนกันครับ
ที่สาราการประเรียนมันพังถล่มลงมากล้องวงจรปิดในวัดจันทรังศรี
บ้านหนองบัวน้อยหมู่หกตำบลหนองตูมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
บันทึกภาพเอาไว้ได้ครับเหตุเกิด สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวานนี้
ขณะที่พระภิกษุสามเณรท่านทำวัดอยู่จู่ฝ้าเพดานหลังคาสารากาประเรียน
มันพังลงมาครับตอนแรกค่อยค่อยค่อยลงนะเป็นสัญญาณก่อน
ค่ะ ค่อยๆลงมาแต่พักเดียวคุณผู้ชมคุณวรพรพังคลื่นลงมาทั้งแผง
แล้วรู้ไหมว่าไอ้ฝุ่นนั้นน่ะนอกจากหลังคาแล้วมีอะไรบ้าง
น่ากลัวมากจริง คุณวรพรคุณผู้ชม มีขี้นก ขี้นกสะสมอยู่เป็นตันนะ
บนหลังคา โอ้ก็สร้างนานแล้วมันก็เป็นที่อยู่อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับผู้สื่อข่าวไปที่วัดจันทรังศรีนะครับพบกับชาวบ้าน
ต้องดูเรื่องเชื้อโรคด้วยนะฮะต้องดูเรื่องเชื้อโรคด้วย
เศษกระเบื้องฝ้าเพดาน เก็บกันนะคุณผู้ชมมากกว่าห้าสิบกระสอบอะ
หรือมากกว่าหนึ่งตันอะ พระธรรมธรบุญชูมหาวโรครับ
เจ้าวาดวัดจันทรังศรีเจ้าคณะตำบลหนองตูมเล่าบอกว่า
โอ้โหพายุฝนมันตกหนักนะครับตกหนักป๊าบพอลมสงบ
พระตรงนั้นพระสงฆ์สี่รูปนั่งทำวัดกันอยู่ในสารากาประเรียน
สวดได้สามบทสวดได้สามบทท่านจำได้แม่นเลยนะครับ
ได้ยินเสียงฟ้านะฮะปั้งปั้งปั้งแล้วฝ้าเพดานก็ลั่นเสียงดัง
ต่อมามีเศษฝ้าเนี่ยตกลงมาก่อนจากนั้นก็มาทั้งแผงอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
ฝุ่นและเศษขี้นกนะฮะเศษขี้นกนี่อันตรายนะเนี่ย
ภาพนี้น่ากลัวจริงจริง ครับที่ค้างอยู่บนฝ้าเนี่ย
พระเนรรีบลุกหนีครับโอ้โหหลังเกิดเหตุมีพระท่านได้รับบาดเจ็บถูก
กระเบื้องบาดเท้าไปด้วยนี่ฮะท่านก็ชี้ให้ดูแผลนะครับ
นายนพก้าวพิมหานามท่านผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองบัวน้อย
เล่าบอกว่า สารากาเปลี่ยนนี้คุณผู้ชมสร้างมานานกว่ายี่สิบปี
นกพิราบก็มาทำรังแล้วก็ถ่ายมูลเอาไว้บนหลังคานั่นแหละ
น้ำหนักเป็นตันฮะค่ะประกอบกับทั้งสัปดาห์ฝนตกลงมา
ไอ้มูลนกมันอุ้มน้ำคุณผู้ชมอุ้มน้ำอุ้มน้ำอุ้มน้ำมันก็ดันฝ้าที่มีอายุการใช้งานมานานแล้ว
แตกแล้วพังถล่มลงมา จากนี้ไปชาวบ้านจะหาลือกัน
สงสัยต้องหารายได้ครับหารายได้มาซ่อมฝ้าเพดานให้มันมั่นคง
ให้มันถาวรกว่านี้ก็ถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์บอกบุญกันซะเลยละกัน
ผู้มีจิตศรัทธานะครับช่วยบริจาควัดเพื่อสร้างปรับปรุงศาลาการเปรียญแห่งนี้ได้นะครับ
โอนมาได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะครับ
ชื่อบัญชีวัดจันทรังศรี
คุณผู้ชมไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นบัญชีหลอกลวงหรือเปล่า
เมื่อกี้ทีมงานของเราได้ตรวจสอบโอนเงินทดสอบเรียบร้อยแล้วครับ
นี่นะคะภาพนี้ก็เป็นภาพเตือนใจเลยนะคะ
ช่วงเวลาแบบนี้นะคะอาคารเก่าป้ายเก่า
ต้นไม้ที่มีอายุมากหลายอย่างนะคะ
เมื่อวานกรทมก็มีป้ายโฆษณาพังลงมา